เอ้าไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเขาบอกว่าแมวน่ะโซนสนสนจริง
อยากจะให้ดูความสนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
ถามว่าแมวสนยังไงไปติดตามกันเลยในช่วงของ
คุณชนะอยากเล่า
เอ้ยเอาเล่าให้ฟังก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในต่างประเทศ
สวยงามเนอะเขาเพิ่งทำผนังใหม่เสร็จ

แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของเขาได้ยินเสียงแมวมาร้องเงี้ยวเขาก็ตาม

โถ มาอยู่ตรงนี้ ก็เลยต้องเจาะช่องนี้เพื่อให้แมวน่ะออกมา สรุปยังไง ทำไมครับ ทำไม
จะทำผนังห้องน้ำใหม่เสร็จ

ดูสิยังไม่แห้งดีเลย

แล้วคุณเชื่อไหมไอ้คลิปวิดีโอเนี่ยคนดูประมาณแปดล้าน

แสนจริง เป็นไวรัลเลยค่ะ
เป็นไวรัลคือคนดูทั่วโลกอะ
คิดแบบนี้ผมเลยเอามาให้คุณผู้ชมตลอดข่าวได้ดู
จะได้แบบว่าฮิตไปกับชาวโลก
แต่จริงก็ก่อนปิดผนังทับหาแมวก่อนนะ
จริงนะ เก็บแมวไว้ในกรงในอะไรให้เรียบร้อยก่อน
จริงนะจะโชว์จะโชว์อีกแล้วเหรอ?
ทำไมไม่รีบหาเรามันเสียเวลา

นี้เหรอ

นี่มันโดดลงมานี่เห็นไหมมันโซนไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวให้ดูวันหลัง ช่างมันเถอะวันหลังเดี๋ยวค่อยดูใหม่อะ